ท่ามกลางความกังวล ว่านายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอืม ค่ะ
จะสามารถเข้าไปบริหารจัดการงานของกองทัพได้หรือไม่ ครับ
มีตัวกลางแล้ว วันก่อนเห็นไหมไปพบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อ๋อ
แล้วคิวอีกยาวเลยนะที่จะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะ

คือเจอว่าที่พบเหล่าทัพเลยนะ
อ่า คือท่านนายก ท่านนายกไปกับท่านสุทินนะครับแล้วไปเจอฮะ อ๋อ ค่ะ
ไปเจอเพื่อสร้างความเข้าใจกันนะครับกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
คือสื่อมวลชนนะครับได้รูปแค่นี้
เพราะว่าไม่อนุญาตให้ไปทำข่าวต้องการความเป็นส่วนตัว
นี่ที่ไหนนี่คือโต๊ะอาหารครับในห้องอาหารจีนชั้นสิบเก้า
ของโรงแรม โรสวูดเหรอ โรสวูดเออนะที่ย่านเพลินจิต อ๋อ
นะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นะครับคุณปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ครับ
นายสุธินคลังแสงใครเป็นใครเนี่ยเราทำชื่อนะครับชี้ให้ดูว่าใครเป็นใคร
ใครนั่งไหนนายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็เชิญว่าที่ผบเหล่าทัพนะครับมารับประทานอาหารกัน อืม ค่ะ
มีใครบ้างล่ะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีว่าที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พลเอกเจริญชัยหินเทา ว่าที่ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม
ว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับนี่ฮะบนโต๊ะอาหารจีน
ไม่มีไม่มีใคร ไม่มีพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล
ว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเนื่องจากติดภารกิจอยู่เยอรมนีครับ
นายสุธินเปิดเผยบอกว่าใช้เวลาคุยกัน
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่าที่ได้พูดคุย ท่านผบ. ตัวเองก็ยังไม่มั่นใจ ก็เป็น เกมเหล่าทัพ
จังหวะที่ดีของตัวเขาที่จะเข้าไปทำงานกับกองทัพ นะครับอืม
รับว่าทีแรกก็หนักใจนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารที่จะทำในแบบสมัครใจ นะครับ
เอานี่เลยนี่เลยเมษายนนี้เลยสองพันหกสิบเจ็ดเลยที่จะมีการเกณฑ์ทหารกัน
ฤดูนี้นะจะเห็นอัตราเกณฑ์ทหารที่ลดลงจากเดิมอย่างแน่นอน
แล้วจะค่อยหมดไปนะครับจนเหลือเพียงการเข้ากองทัพแบบสมัครใจ
รวมถึงการปรับลดขนาดกองทัพนะครับที่สังคมมองว่าโอ้โหนายพลเยอะเหลือเกินนะกองทัพ
นายพลเยอะเหลือเกินเท่าที่คุยกับทางกองทัพนะครับก็เขาก็มีแผนปรับลดอยู่แล้วนะ
นะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ ส่วนข่าวการทาบทามพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก
ประหลัดกระทรวงกลาโหมมาทำหน้าที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการหารือยังไม่เป็นที่ตกลง
คาดว่าหลังการถวายสัตว์ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วนะครับ
พลเอกนิพัฒน์ท่านน่าจะให้คำตอบได้ว่าท่านจะรับไหม
ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ โอ้นี่งานท้าทายมากเลยนะ
มากมาก งานกลาโหมทั้งเรื่องที่คนอยากเห็นคือการลีนองค์กรลีนกองทัพ
นายพลเยอะไปใช่ไหม แล้วก็ให้สมัครใจเกณฑ์อาหาร อืม
ซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับคนที่จะมาเป็นทหารเกณฑ์ด้วยนะ